อะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคอการเมืองจับตากันแทบจะไม่ทันเลยนะคะ
เพราะว่าสองพักใหญ่สองขั้วการเมืองมีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญทั้งคู่นะคะ
ทางฝั่งของพักเพื่อไทยเรามาดูกันบ้างนี่นะคะ
เมื่อตอนเช้าเนี่ยนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพักเปิดใจนะคะ
แถลงลาออกจากตำแหน่งเพื่อที่จะให้มีการปรับโครงสร้างพัก
เพื่อส่งไม้ต่อให้แกนนำพักคนอื่นได้ขับเคลื่อนการเลือกตั้งครั้งต่อไป
คือถ้าตามขั้นตอนสมาชิกแล้วก็สอสอก็ต้องให้การรับรองหัวหน้าพัก
และกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะคะซึ่งนายประเสริฐเชื่อมั่นว่าการ
ปรับโครงสร้างพักครั้งนี้จะไม่สร้างปัญหาให้พักในอนาคต
เพราะว่าได้มีการคุยกันแล้วการปรับเปลี่ยนครั้งนี้
สามารถเชื่อมรอยต่อระหว่างคนหลายรุ่นได้แล้วก็ทำให้พักแข็งแกร่งขึ้นนะคะ
เพราะว่าทุกคนพร้อมสู้ศึกการเลือกตั้งครั้งต่อไปอย่างเต็มที่
ไฮไลท์ค่ะคุณผู้ชมไฮไลท์สำคัญของการประชุมใหญ่
อยู่ตรงนี้ค่ะ นางสาวแพทองทานชินวัฒน์นะคะ
หรือว่าอุ้งอิ๊งค่ะบุตรสาวของนายทักษิณชินวัฒน์
อดีตนายกรัฐมนตรีวันนี้มาเปิดตัวร่วมงานพักค่ะ
จะขึ้นเวที ร่วมแสดงวิสัยทัศน์ในฐานะผู้สนับสนุนนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นในบทบาทนี้เลยนะคะ
กล่าวถึงความหวังของประเทศและความเปลี่ยนแปลง
กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่พอผู้สื่อข่าวถามเรื่องนั่ง
แคนดิเดตนายกของเพื่อไทยไหมก็ไม่ได้รับคำตอบในเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ใช่นักการเมือง
ขอทำงานด้านนวัตกรรมก่อน นะคะ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ก็จะเห็นภาพของคุณพ่อนะคะกับพี่ชายนะคะนี่ค่ะ
นั่งยิ้มส่งกำลังใจดูไลฟ์เปิดตัวโชว์วิสัยทัศน์ครั้งแรก
นั่งประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการด้านนวัตกรรมค่ะ นี่แหละค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศความเคลื่อนไหวของทางฝั่งพรรคเพื่อไทยนะคะช่วงบ่าย
การประชุมใหญ่สมาชิกพักเพื่อไทยนะก็มีมติเบื้องต้นนะคะ
ที่ประชุมเสนอนายแพทย์ชนละนานเป็นหัวหน้าพักเพียงคนเดียวนะคะ
และผลการลงคะแนนสมาชิกก็ให้ความไว้วางใจนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว
เป็นหัวหน้าพักเพื่อไทยแบบไร้คู่แข่งค่ะคะแนนสามร้อยสามสิบเจ็ดคะแนน
รองหัวหน้าพักก็จะมีนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรนายสุทินคลังแสง
นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นี่ก็คือโครงสร้างของทางพรรคเพื่อไทย
ซึ่งวันนี้ก็ปรับใหญ่เหมือนกันนะคะ เริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วค่ะ
ซึ่งวันนี้ถ้าไปดูล่าสุดเนี่ยนะคะก็นายแพทย์ชลน่านเองก็ขอบคุณทุกคะแนนเสียง
ที่มอบความไว้วางใจในการเข้ามาทำงานนะคะแล้วก็บอกว่าดีใจ
ที่ได้ทำงานร่วมกับนางสาวแพทองธารเยาวชนสายเลือดใหม่นะคะ
วันนี้กรรมการบริหารเพื่อไทยชุดใหม่บอกพร้อม ระดมกำลังแล้วก็สติปัญญานะคะ
ประสบการณ์เพื่อที่จะทำให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากปัญหาและวิกฤตนะคะนี่ค่ะ ครับ